กับนักแสดงหนุ่มชื่อดังค่ะคุณแชมป์ชนะทิพย์นั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณแชมป์นี้นะคะได้มีการโพสต์ภาพไปคุณผู้ชม
เมื่อวันที่สิบสองเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่ปีที่แล้วนน
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าคุณพ่อของคุณแชมป์นี่นะคะ
ขับรถกระบะค่ะแล้วประสบอุบัติเหตุที่บ้านเกิดที่จังหวัดระนอง
คุณแชมป์บอกด้วยว่าทุกวันนี้จากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะ
คุณพ่ออายุเจ็ดสิบสองปีตอนนี้ไม่สามารถเดินเองได้
เพราะว่าขาข้างขวาหักเท้าไม่สามารถเหยียบได้
ต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต

เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งเรื่องไปที่อายการยื่นฟ้อง
ทั้งทางคุณพ่อของตัวเองและคู่กรณีให้เรียบร้อยแล้ว
โดยทางอายการนี้นะคะได้มีการสั่งฟ้องคุณพ่อในข้อหาประมาท

ซึ่งเบื้องต้นมีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
โดยสารที่จังหวัดระนองก็มีการนัดคู่กรณี
เจรจากันอีกครั้งในวันที่สี่ตุลาเนี่ยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราวีดีโอคอลหาคุณแชมป์ค่ะ

เพราะว่าที่บ้านเขาไม่เคยเจอปัญหาเรื่องราวอะไรแบบนี้มาก่อน
ตัวเขาเองก็ได้รับผลกระทบจากโควิด
งานแสดงงานโชว์ตัวคือไม่มีค่ะ
สุดท้ายก็ได้แต่ภาวนาขอให้คดีของพ่อจบลงด้วยดี
ขอให้พ่อได้รับความยุติธรรมจากศาลบ้าง

ค่ะ เส้นประสาทที่ข้อเท้าด้านขวาเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ
ทำให้คุณพ่อต้องกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต
เพราะทางเราเชื่อว่าหลักฐานที่ทางเรามีเนี่ย

ในชั้นศาลต่อไปนะครับผมในวันที่สี่ตุลาคมนี้นะครับผม
แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็

จนกว่าเราจะชนะคดี

เช่นไปเที่ยวตามจุดดำน้ำ

หรือว่าการกินอยู่บนเกาะเต่าในช่วงนี้นะครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจกับคุณแชมป์แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ